ความเดือดเนื้อร้อนใจของเจ้าของร้านขายรถจักรยานที่บุรีรำกันหน่อยนะคะ
รถจักรยานเสือภูเขาคันละครึ่งแสนนะคะ
แล้วเขาคาดว่าน่าจะเป็นคันเดียวของจังหวัดบุรีรำเพราะว่ามันเก่าแก่ซื้อมาเก็บไว้อนุรักษ์ค่ะ
ปรากฏว่าลุงเสื้อแดงคนนี้แกเข้ามาที่บริเวณหน้าร้าน
เข้ามาแล้วนะคะเสื้อแดงกางเกงขาสั้นแบบนี้
เข้ามาสักพักหนึ่งแกปั่นจักรยานเสือภูเขาคันนั้นที่จอดอยู่
คุณผู้ชมค่อยดูนะแล้วก็ไปเลยนะคะ
ตอนนี้เจ้าของร้านบอกว่าอยากให้ลุงเนี่ยเอามาคืนถ้าลุงเอามาคืนจะไม่เอาเรื่องในเรื่องของคดีความ
แต่ถ้าลุงเอาเสือหมอบคันนี้ เสือภูเขาคันนี้ไปขายแล้วนะคะ
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดจะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
กล้องวงจรปิดก็ชัดแล้วค่ะคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือร้านจักรยานแห่งหนึ่งริมถนนธานีตะบนในเมืองอำเภอเมืองบุรีรำ
หลังเกิดเหตุอย่างที่บอกไปเจ้าของร้านไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เราไปคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเป็นจังหวะที่ตัวเองเดินไปที่หลังร้านพอดี
กระทั่งช่วงเย็นที่ขณะจะปิดร้านก็ไม่เห็นจักรยานคันนี้มันจอดอยู่แล้ว
ตอนแรกคิดว่าอาจจะมีคนปั่นไปจอดไว้ที่บ้านแม่หรือเปล่า
เพราะบ้านแม่เนี่ยเอาไปแล้วนะคะบ้านแม่อยู่ไม่ไกลกับบ้านตัวเองสักประมาณร้อยเมตร
แต่พอไปถามแม่แม่บอกเปล่าเลยไม่เห็นมีนะ
เอาล่ะ ย้อนกลับไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านตัวเองคำตอบอยู่ที่กล้องวงจรปิดนั่นแหละค่ะ หนูอะลงมาหลังจากที่หายไปแค่ไม่กี่นาทีเอง ไม่ทันฝากถึงคนที่ขโมยก็เอามาคืนเถอะค่ะเพราะว่าเอาไปก็ขายไม่ได้หรอกเพราะว่าน่าจะมีคันเดียวใน
รถจักรยานคันนี้เธอบอกว่าเธอห่วงมากหวงแหนมากเพราะน่าจะเป็นรถจักรยานคันเดียวในบุรีรัมย์ที่เป็นแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นตามที่บอกไปเอามาคืนฉะนั้นลุงนะ

แต่ถ้าขายแล้วจัดไปค่ะคดีแน่